แต่เทศกาลแห่งความสุขก็มาพร้อมกับเทศกาลแห่งความเสี่ยง
ชาวบ้านที่ราชบุรีบอกว่าชีวิตฉันจะต้องอยู่เสี่ยงแบบนี้เหรอ
เพราะมีวัยรุ่นค่ะห้าวมาก
ยิงปืนขึ้นฟ้าฉลองเทศกาลปีใหม่

นี่ค่ะ มีคนยุด้วยนะคะ
มีคนถ่ายคลิปมีคนยุ

แต่คลิปเราพอดีให้ดูหลายครั้งหน่อย

ใช่ค่ะคือครบองค์ประกอบเลยนะ
คนยุคนยิงคนถ่ายคลิป

เขาโพสต์ไว้สักประมาณสามทุ่มของเมื่อวานเนี่ย
แล้วคลิปนี้ถูกแชร์ต่อกันไป
แล้วเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาก็แชร์กันด้วย
แต่ต้นตอเนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ย

ชาวเน็ตแชร์ได้ทันนะคะ
ตำรวจสืบสวนสพเมืองราชบุรีไปตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ
ทราบว่ามีพื้นเพอยู่ที่จังหวัดราชบุรีจริงคนยิงอะ
โพสต์เอาไว้สามทุ่มเมื่อวานนี้ ใช่ค่ะ
แชร์ข้อความด้วยในคลิปเนี่ยบอกว่าคืนนี้ไม่ยิงปืนขึ้นฟ้านะครับ
แต่ไอ้คำนี้มันต่างกับคลิปที่ยิง

ว่ากระสุนที่ออกจากปลายกระบอกปืนเนี่ยออกไปแรงเท่าไหร่

ไม่ใช่ว่ามันจะเป็น ลอยละลิ้วแล้วก็เบาวิวแล้วค่อยร่วงหล่นลงมาไม่ใช่นะครับ
ไปบวกกับแรงโน้มถ่วงอีกตกใส่บ้านคนหรือว่าตกใส่คนเนี่ยตายได้นะคะ

ทีแรกระบุกันว่าเป็นแถวอำเภอเมืองรัชบุรี
ที่อำเภอเมืองรัชบุรีเขาก็เลยตรวจสอบใช่ไหม
ใช่สพเมืองราชบุรีค่ะตำรวจค่ะไปตรวจสอบ
คือทราบว่าคนยิงเนี่ยพื้นเพลอยู่ที่ราชบุรีจริง
แต่พอไปตรวจสอบที่ทะเบียนราช
กลับพบว่าคนยิงเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้มานานแล้ว
อาศัยอยู่กับภรรยาที่หนองบัวลำพูไม่ได้กลับมาที่ราชบุรีนานแล้ว
ตำรวจเขาก็เลยประสานไปที่บ้านของภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุมาอยู่ที่บ้านของตัวเองจริง
ที่อำเภอโนนสังจังหวัดน้องบัวลำพู
แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่าเมื่อคืนเนี่ย
มีการยิงปืนขึ้นฟ้าตามที่ปรากฏในคลิปจริง
ล่าสุดค่ะตำรวจสพเมืองราชบุรีนะคะ
ติดต่อไปที่ตำรวจสพนสัง
ก็เลยทำให้พ่อตาของผู้ก่อเหตุ

พาคนก่อเหตุมามอบตัวกับตำรวจ

ค่ะ เจ้าตัวว่าไง เจ้าตัวสารภาพบอกว่า
เป็นคนก่อเหตุตามคลิปจริงยิงที่ทุ่งนาของพ่อตา
ขณะที่กำลังกินข้าวฉลองปีใหม่

เป็นอาวุธปืนของราชการของพ่อตา

แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะบอกขอโทษชาวบ้าน
ชาวบ้านกระสังที่ทำให้เสียชื่อเสียงของจังหวัด
ตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ความจริงพ่อตาต้องห้ามลูกนะฮะลูกเขยเนี่ย